การละเล่นพื้นบ้านแบบโบราณ
มวยทะเลสนุกสนานขนาดไหนติดตามภาพบรรยากาศเลยครับค่ะ
ดูเหมือนเล่นแต่ต่อยจริงจังนะครับ
คุณผู้ชมไปกันที่ที่วัดแห่งนี้
วัดบางมรวดตำบลบางม่วง
อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
บรรยากาศของการทำบุญกันก่อนนะคุณผู้ชมนะ
ประชาชนมาร่วมงานทำบุญเดือนสิบตามประเพณีของชาวไทยของภาคใต้เขานะครับ
เป็นพิธีทางศาสนาทำบุญ
ทำบุญให้กับญาติพี่น้องผู้ล่วงลับนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
งั้นเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของการชกมวยทะเลเพราะว่าเขาบอกว่ามันนี่คือหนึ่งในไฮไลท์
เขาบอกว่าจำลองทะเลมาไว้ในวัดแห่งนี้เพื่อให้เด็กน้องหนูได้โชว์ลีลากันซะหน่อย
งั้นไปดูช่วงการแข่งขันซะหน่อยไหมว่ามันมันเร้าใจขนาดไหนครับ

แต่พอเริ่มตั้งหลักได้เท่านั้นแหละคุณเอ้ย

แต่สักพักไม่ไหวแล้วครับโดนหมัดไปหลายชุดไง
เออเอามาต่อย

มันอยู่ที่การทรงตัวด้วยนะแต่ต้องยอมใจคนเสื้อชมพู

เรื่องการชกมวยทะเลก็ว่าไปสนุกสนานในแบบหนึ่ง

น้องใบตองคุณชิสาคุณผู้ชมต้องไป ดูนี่ ค่ะ
การปีนเสาน้ำมันชิงรางวัลเงินสด
งานนี้จะได้จะล่วงหรือจะได้

เพราะไอ้เสาน้ำมันบอกเลยคนเดียวไม่สามารถขึ้นไปได้หรอกครับ

นี่คือการที่แบบว่าเป็นการแสดงถึงความสมัครสมาธิสามัคคีของคนในชุมชนนะ
เอาคุณต้องกี่คนอะหนึ่งสองสาม
อย่างน้อยต้องสี่กว่าจะปีนขึ้นไปได้
แล้วไปคว้าเอาเงินที่อยู่บนยอด
แล้วก็สไลด์สไลด์

ตอนขึ้นก็ดีอยู่

เรียกได้ว่าเหยียบหัวใครบ้างก็ไม่รู้
แต่ก็ต้องยอมลงทุนหน่อยเพราะงานนี้มีเงินรางวัลไง

กิจกรรมนี้ถือว่าเรียกเสียงฮือฮาได้อย่างดีเลยทีเดียว

เออน่าจะได้ข้าวสารได้เป็นกระสอบเลยนะเนี่ย
เห็นถึงบรรยากาศแบบนี้ก็อยากไปเหมือนกันนะ
ผมเคยนะตอนเด็กไปปีนเสาอย่างนี้

แล้วให้เพื่อนเหยียบขึ้นไป เหยียบหน้าป้าบไป แล้วเพื่อนเหยียบไหล่หรือเหยียบ

มาเป็นอย่างนี้จริงถ้าผมไม่โดนเหยียบหน้านี่ผมณเดชน์เลยนะ โตมาเลยกลายเป็น
รกนี่ไง อยากให้เพื่อนเหยียบอีกไหม เหยียบจะได้กลับไง เดี๋ยวฉันลองให้ไหม ไม่ต้อง คราวก่อนปีนต้นอะไรนะต้นเสานี้ตอนนี้ปีนต้นอะไร ต้น ต้นงิ้ว